เตรียมเลยค่ะมารอขำกับตลกท่านนี้นะคะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะหวนคืนกับการกำกับภาพยนตร์นะคะอีกครั้งในรอบสิบปีเลย
กลับมาทั้งทีนะคะขนเพื่อนแก๊งตลกมาแน่นจอเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ตามภาพที่เห็นหน้าจอนะคะลุงรงกลับมานั่งแท่นภูมิกับอีกครั้งค่ะ
สำหรับลุงรงจตุรงโพธารามค่ะหลังจากฝากฝีไม้ลายมือไว้กับหนังดังไหล

หนังคอมเมดี้สุดฮาค่ะลุงลงบอกเลยนะคะบทน่าสนใจมาก
แถมยังทีมนักแสดงสุดปังนะคะไม่ว่าจะเป็นอาเล็กธีรเดชค่ะ
คุณมาร์ทจุธาวุฒิค่ะหรือว่าจะเป็นเพื่อนนักแสดงตลกนะคะ

พี่ทงทงมกจกหรือจะเป็นเพื่อนซีสุดอย่างพี่จิ้มชวนชื่นค่ะ
หวนคืนกับรับงานแสดงอีกครั้งนะคะเพราะว่าเพื่อนซีรุงรงนี่แหละค่ะ
พี่จิ้มบอกกับน้องนัทในบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะว่า
ก็เป็นลุงลงนี่แหละเพื่อนรักสุดเนี่ยค่ะ
บอกว่าคือให้มาเล่นให้หน่อยคือเล่นให้ลุงลงทุกเรื่องเลยค่ะ
เรื่องนี้ตอนแรกก็แบบแอบใจแป้วเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าลุงลงเนี่ยที่เขากำกับหนังเขาจะชวนเราหรือเปล่า

ตอนแรกแอบใจเสียนิดนะคะกลัวเพื่อนจะลืมเพื่อน
แต่ปรากฏว่ามิตรภาพแค่มองตาก็รู้ใจค่ะ
พอเจอหน้าปุ๊บนะคะลุงลงแกก็เดินมาชวนทันทีค่ะ
ทำให้ตัวเองได้คืนจองเงินอีกครั้งด้วย

สำหรับเขาเนี่ยมันอะไรก็ได้
มันเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องมาเกินอะไรเยอะ
แต่ว่าเขาก็เกินกลัวว่าเราจะ
ไม่รู้ด้วยความเขากลัวหรือว่า

มิตรภาพที่ลงกับพี่จิ้มนี่แบบว่าที่สุดเหมือนกัน

มันคนคนละคั่วชอบคนละอย่าง

มันก็รักเราเราก็เราก็ต้องรักมัน

แต่ก็ชอบแกล้งกันแกล้งกันเล่นกัน เหมือนกัน โอ้

ก็นี่ไงเป็นสิ่งที่มันชอบแกล้ง
แต่เราก็ก็ได้กูก็โดนแกล้งก็ได้
เพราะถ้าถ้ามึงมีความสุขใช่ไหมมึงทำเลย ค่ะ แต่หนังเรื่องนี้นะคะ พี่จิ้มได้ค่าตัวนะคะ เอออันนี้แซวเล่นๆค่ะ ส่วน ค่ะ ค่ะ
ระเอกของเรานะคะอเล็กธีรเดชนะคะก็โดดมารับงานหนังสนุกๆอีกครั้งค่ะแถมเรื่องนี้นะคะอย่างที่บอกชื่อหนังว่า
นะคะก็ได้เจอเขาด้วยนะคะ

เวลาอ้างยี่เขาก็ต้องเล่นเป็นแบบคนจีนไง
จินเซียวมาจากไหน หล่อนะไม่ยังไม่อยู่ในแบบว่าความทรงจำ
สำหรับเรื่องความรักนะคะแหมคู่นี้เขาหวานสุดๆนะคะวันเกิดน้องโบที่ผ่านมาเขาก็มีลูกเล่น
แกล้งเอาน้ำแร่ให้ซะก่อนนะคะหลังจากนั้นค่อยเอาสร้อยข้อมือสุดพิเศษย้อนหลังไปให้ค่ะ
แล้วความตั้งใจของอเล็กก็คือ

จะเป็นยังไงนะไปฟังกันหน่อยค่ะ
เราเป็นคนชอบให้ของขวัญอะไรที่มันเป็นเป็นสิ่งที่

ก็เลยทำเป็นสร้อยข้อมือจี้รูปโบ

ก็นิดนึงอะก็ก็สำหรับ

เราก็อยากให้อะไรดีให้อะไรที่มันมีความหมาย

แบบพร้อมแบบเรียกอะไรนะแบบเออ
ผูกโบหัวใจ อ๋อ ไม่

เล็กบอกว่าส่วนหนึ่งตัวเองก็ชอบพาไปกิน

แล้วก็น่ารักสำหรับตัวเองเสมอค่ะ

น่ารักมีคนกดไลค์เยอะเลย ไอ้เต้าความ